คุณผู้ชมครับตลอดทั้งปีที่ผ่านมานั้น
เมืองไทยของเราต้องเจอกับปรากฏการณ์เอลนิโยนะครับ

ทั่วทุกพื้นที่ต้องเผชิญกับความแปรปวนอย่างหนัก
ฤดูฝนปีนี้มาช้ากว่าปีที่ผ่านมา
ปริมาณน้ำฝนที่เทลงมานั้นก็น้อยกว่าค่าปกติ
สิ่งที่เกิดขึ้นก็คือภัยแรงที่คุกคามในหลายพื้นที่
และที่เห็นชัดเจนที่สุดก็คือในฤดูหนาวปีนี้นั้น
ถ้าหากเปรียบเทียบกับปีก่อนหน้านี้ก็พบว่าปีนี้ไม่ค่อยหนาวเย็นเท่าที่ควรนะครับ
ช่วงระยะเวลาที่มีอากาศหนาวเย็นลมเย็นพัดมาก็เป็นช่วงระยะเวลาสั้น
สถานการณ์ล่าสุดของปรากฏการณ์นี้เป็นอย่างไรเดี๋ยวเราไปดูพร้อมกัน
หนึ่งดัชนีชี้วัดปรากฏการณ์เอลนิโยก็คืออุณหภูมิพื้นผิวน้ำทะเล

จนถึงบริเวณฝั่งตะวันตกนะครับแถวบริเวณประเทศออสเตรเลีย
ตอนนี้พบว่าสูงขึ้นอย่างต่อเนื่องครับ

และมีการคาดการณ์นะครับว่าปรากฏการณ์เอนิโยนี้
จะยังคงส่งผลไปจนถึงต้นปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า เลยทีเดียว
ซึ่งผลกระทบที่ประเทศไทยของเราจะได้รับก็คือ
ตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคมไปจนถึงเดือนมกราคม

มีแนวโน้มที่จะมีค่าสูงกว่าค่าปกติ
มีการรายงานนะครับว่าสถานการณ์เอลนิโย
หรือว่าการที่อุณหภูมิในบริเวณน้ำมหาสมุทรอุ่นกว่าปกติในปีนี้นั้น
ถือว่ามีความรุนแรงที่สุดในรอบ สิบห้า ปีเลยทีเดียวครับ
ในขณะที่ตั้งแต่วันนี้ไปจนถึงสิ้นปี
เรายังมีอีกหนึ่งความหวังที่จะมาทำให้บริเวณทางตอนบนของไทยนั้น
มีความหนาวเย็นก็คือมวลอากาศเย็นระลอกใหม่
ซึ่งจะแผ่มาเสริมทัพระลอกเดิมที่ลงมาก่อนหน้านี้
ปัจจัยดังกล่าวก็จะทำให้บริเวณทางตอนบนของประเทศไทย
ในพื้นที่ภาคเหนือและบริเวณพื้นที่ภาคอีสานั้น
อุณหภูมิคาดการณ์ว่าจะลดต่อไปอีกประมาณ สี่ถึงหก องศาเซลเซียต
นี่คือสิ่งที่จะเกิดขึ้นต่อไปจนถึงวันที่สองมกราคม
โดยเฉพาะตามยอดดอยครับอุณหภูมิหนาวถึงหนาวจัดเลยทีเดียวนะครับ
โดยพบว่าบริเวณดังกล่าวนั้นอุณหภูมิจะอยู่ที่ตั้งแต่ หก ไปจนถึง สิบสาม องศาเซลเซียสครับ
ส่วนตามยอดภูในบริเวณพื้นที่ภาคอีสานเนี่ยนะครับพบว่ามีอากาศหนาวครับ
อุณหภูมิจะอยู่ที่ประมาณ สิบสอง ไปจนถึง สิบห้า องศาเซลเซียต
นี่คือสถานการณ์ความหนาวเย็นบริเวณทางตอนบน
ถือว่าเป็นหนึ่งโอกาสที่ใครที่ยังไม่ได้สัมผัสลมหนาวนั้นสามารถไปยืนกันได้ครับ
ร่องใต้กันบ้างนะครับพบว่าหลังจากที่มีมวลอากาศเย็นแผลลงมาเนี่ยนะครับ
เหนียวนำให้มรสุมตะวันออกเฉียงเหนือพัดแรงขึ้น
พัดแรงขึ้นแบบนี้ก็จะทำให้ฝนบริเวณพื้นที่ภาคใต้
โดยเฉพาะฝั่งอ่าวไทยเพิ่มมากขึ้นนะครับ
สิ่งที่น่าเป็นห่วงก็คือเรื่องของคลื่นนะครับที่อาจจะสูงในบางพื้นที่
โดยเฉพาะบริเวณพื้นที่ภาคใต้ตอนล่าง
คลื่นอาจจะสูงประมาณ สองถึงสาม เมตร
ดังนั้นประชาชนที่อยู่บริเวณตามแนวชายฝั่งของบริเวณอ่าวไทย
ต้องเพิ่มความระมัดระวังเรื่องของคลื่นสูงซัดฝั่ง
และชาวเรือที่จะเดินเรือครับต้องเพิ่มความระมัดระวังเรือเล็กครับ
ควรที่จะงดออกจากฝั่งในบริเวณที่มีคลื่นลมแรง
รวมไปถึงบริเวณที่มีฝนฟ้าขนอง
นี่คือการเปลี่ยนแปลงของสภาพอากาศที่จะเกิดขึ้น
ยังไงขอให้รักษาสุขภาพกันด้วย
จะได้มีแรงไปท่องเที่ยวในวันหยุดปีใหม่ที่จะถึงนี้
ผมคุปตนันพี่สิทธิ์มหันฯสวัสดีครับ